นึกดีในการสืบสารอนุรักษ์ประเพณีดีอย่างผีตาโขนที่จังหวัดเลยกันบ้าง

ชิสาน้องใบตองเป็นผีตาโขนที่เขามาเป็นเซต เอออันนี้นี่ทีมสีส้มเหรอ เออ ใช่เขาจะมาเป็นทีม ทีมสีส้ม เออมีหลายทีมมีหลายขบวนค่ะเป็นกลุ่มชาวบ้านนะคะเขามารวมตัวกันเพื่อจัดประเพณีบุญหลวงหรือว่าการละเล่นผี
ตาโขนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวบ้านเรียกสั้นๆว่างานไหลผีตาโขนค่ะ
ที่นี่นะคะคือบ้านนาเวียงใหญ่ตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ประเพณีนี้จัดขึ้นทุกปีค่ะเป็นการสืบสารประเพณีความเชื่อตั้งแต่โบร่ำโบราณ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว

ทั่วโลกแล้วชาวต่างชาติชอบนะตอนสมัยแบบก่อนโควิดที่นักท่องเที่ยวเยอะ
นักข่าวต่างประเทศมาทำข่าวเลยคุณ นี่แหละมันมีความน่าสนใจมากมาย
แล้วงานนี้นะทั้งชาวบ้านหน่วยงานภาครัฐเขาก็พร้อมเพลียงร่วมใจกันมาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่
ชาวบ้านก็มีทั้งรุ่นเล็กเด็กแบบนี้ก็มีวัยรุ่นก็มานะจ๊ะ
ส่วนคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายก็มาเหมือนกันค่ะ
แต่ละคนก็จะสวมชุดผีตาโขนหลากหลายเหมือนกับเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ
นี่ทีมสีขาว เออสีแบบว่าครีมนิดนึงมีลวดลายชมพูหวานแบบโพนี่ก็มา
เหมือนแบบว่าอะไรนะยูนิคอนอะ อันนี้คือจะเป็นตัวหุ่นใหญ่เขาจะมีหุ่นผู้ชายกับหุ่นผู้หญิง เออแล้วตัวเนี้ย
โดยเส้นทางการแห่นี่นะเขาจะผ่านวัดต่างทั้งหมดสี่วัด
เริ่มพิธีเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมและไปจนถึงวันนี้สิบเอ็ดกรกฎาคม
จุดเริ่มต้นคือวัดพลชัยนะคะเขาเดินตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามกรกฎาคม
ต่อมาที่วัดศรีภูมิวันที่สี่ถึงหกกรกฎาคม
ถัดมาวัดศรีสะอาด เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคม
และสิ้นสุดที่วัดโพศีวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้แหละค่ะ
วันปิดงานวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ จะมีกิจกรรมพิเศษก็คืองานไหลผีนาเวียงใหญ่ปาร์ตี้ไนท์พาเรท
นี่ชาวบ้านเขาก็จะได้มาเที่ยวชมความงดงามแล้วก็มีการโชว์หลากหลายอย่างนะคะเพื่อความตระการตา
เรียกว่าปิดท้ายแบบฟินาเล่แฮปปี้กันไปเลยนี่การแสดงร้องรำทำเพลงฟ้อนรำตาม
ควรจะไปจังหวัดเลยเนี่ยบรรยากาศเขาดีสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็เยอะ
ผมก็ชอบถึงแม้ว่าจะไม่เคยไปก็ชอบเหมือนกันแต่ก็มีคนเลยเนี่ยแหละชอบมาถามอันนี้คำถามนี้อย่าถามเลย
เคยถามเราไงคุณชนะหน้าตาอย่างเงี้ยใช่คนเลยเปล่า เราก็ตอบไปไง อ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ใช่คนเลยครับผมพิษณุโลก อ๋อไม่ใช่
เขาก็ตอบกลับมาว่าอ๋อมีน่าล่ะคุณชนะหน้าตาไม่เหมือนคนเลยโอ้โห
เขาต้องชมคุณนั่นแหละใช่ไหม เหมือนคนเลยเหมือนเหมือนอะไรอะ
เอาเป็นว่าคุณไม่เหมือนคนเลย แค่นั้นแหละคุณรู้เอาไว้นะ อะไรพอแล้ว
ไม่เหมือนคนเลย เขาเรียกว่าตลกเล่นหน้าเล่นตา ถ้ามีโอกาสก็แวะไปละกันนะ
เทศกาลบุญหลวงหรือว่าผีตาโขนนี่ก็ขึ้นชื่อมากในจังหวัดเลยนะคะไปดู